บอกไว้ตรงนี้นะคะอยู่บ้านก็กดรีโมทช่องสามสิบ

อยู่นอกบ้านไปหาร้านไหนก็ได้ที่มีทีวี

อยากให้ทุกคนมารวมมุมกันตรงนี้จริง

วันนี้นะคะสสปรินาไกรคุป
จากพรรคพลังประชารัฐจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
กับน้องมายพัสราวลีแก่นำเยาวชนปลดแอบ

น้องมายชูสามนิ้วส่วนคุณเอ๋ชูสามนิ้ว
ไปดูหน่อยซิว่าสองคนนี้เขาพูดถึงกันว่ายังไงบ้างค่ะ ดู YouTube แล้วรู้สึกจะไปเจอรายการพี่จอมขวัญเห็นสัมภาษณ์น้องมายอยู่ กับใครจำไม่ได้ ก็เลยสงสัย
ว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญเออย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ วันนี้เยาวชนแสดงออกเนี่ย คือบางอย่างเอก็ไม่เข้าใจว่าคิดได้อย่างไรแล้วก็ก็อยากจะคุยนะคะจริงๆเขาไม่ใช่เยาวชนไม่ใช่รุ่นลูกนะคะเขายี่สิบห้าค่ะเขาแค่ยังเรียนไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ถือเป็น
ประชาชนคนหนึ่งที่มีการแสดงออกความคิดเห็นได้
เพราะฉะนั้นยี่สิบห้านี้สมัครสอสอได้แล้ว
หนูคิดว่าพี่เอ๋เองก็น่าจะมีวุฒิภาวะ
พอที่จะควบคุมอารมณ์ได้เหมือนกันนะคะ

ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องมาอารมณ์ขึ้นใส่กันหรืออะไรใดนะคะ
ทั้งนี้ก็คือ การพูดคุยกันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แล้วก็การพูดคุยกันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจกันได้มากขึ้น

หนูเชื่อว่าทางพี่เอ๋เองน่าจะมีคำถามหลายคำถาม

ซึ่งหนูก็พร้อมที่จะตอบแล้วก็พร้อมที่จะอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังค่ะ
คนให้ความสนใจกันเยอะมากนี่แค่น้ำจิ้มนะคะ

รายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญหลังบันเทิงไทยรัฐค่ะ